ตามกันต่อนะคะสำหรับคดีที่มีผู้ชายสามคนนั่งดื่มกันอยู่หน้าร้านขายของชำ
แล้วอยู่ก็มีกลุ่มชายชะกันเข้ามารุมทำร้าย ครับ
เมื่อวานเราเล่าไปว่าจับน้องของหัวโจกได้แล้วใช่ไหมคะ
วันนี้มีความคืบหน้าอีกค่ะเพราะว่าจับตัวหัวโจกคนนี้ได้แล้วนะคะ
ที่มีการชักปืนออกมาขู่นั่นแหละซึ่งเขาก็บอกว่าปืนที่เอาออกมาขู่เนี่ย
ปืนปลอมเป็นปืนอัดลมไม่ใช่ปืนจริงค่ะ
คือนายภูศิษฐเมฆสวัสดิ์หรือว่าหน่องวัยสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีรุมทำร้ายคู่อรินะคะก็ถูกตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครจับตัวได้
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำเมื่อวานนี้ นายภูสิทธิ์ก็คือหัวโจกในแก๊งคนร้ายสี่คนเนี่ยแหละค่ะ
คือคนพี่ลูกพี่ใหญ่นะคะที่ไปรุมทำร้ายร่างกายของนายอรินสัญญารัฐ
นายแอมอ่างฮีรันแล้วก็นายสมส่วนส้มแก้วที่นั่งดื่มกันอยู่หน้าร้านขายของชำ
วันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา รวมถึงยังเป็นคนที่ชักปืนออกมาขู่ด้วย
เนี่ยเนี่ยที่ชักปืนออกมาเนี่ยนะคะ ซึ่ง เบื้องต้นเนี่ย
ตัวนายภูศิษฐ์เองก็ยอมรับนะคะว่าร่วมก่อเหตุจริงแต่ว่าอาวุธปืนที่หยิบออกมาขู่
เนี่ยเป็นเพียงปืนอัดลมไม่ได้เป็นปืนจริงพันตำรวจเอกจิรวุฒิตันทศรี
ผู้กำกับการสพเมืองสมุทรสาครบอกว่าเจ้าหน้าที่ตามจับตัวนายภูสิทธิ์ได้ในพื้นที่รอยต่อ
ระหว่างจังหวัดราชบุรีกับสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งอาวุธปืนที่ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นปืนปลอมเนี่ย
ตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นปืนปลอมจริงจริงแต่ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่า
แล้วปืนปลอมกระบอกนี้เนี่ยมันคือกระบอกเดียวกันกับที่เราเห็นในคลิปหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุก็มาจากความขัดแย้งส่วนตัวอย่างที่เราได้เล่ากันไปแล้วนะคะ
โดยนายภูศิษฐ์คือผู้ต้องหารายที่สองที่ถูกตำรวจจับตัวได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่อสองวันก่อน
ตำรวจจับคนแรกได้ก็คือนายเจตเมฆสวัสดิ์วัยสามสิบหกปีซึ่งเป็นน้องชายนายภูสิทธิ์
ส่วนที่เหลืออีกสองคนคือนายนัทพงศ์กปินชรานนท์และนายบัญชาไข่เพชร
ตอนนี้ตำรวจยังคงปูพรมออกติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะคะ